คุณผู้ชมฮะข่าวใหญ่ที่เราตามต่อเนื่องนะครับ
นั่นก็คือกรณีของ การยิงรถของนายกอบตบางสมบูรณ์

ก็ปรากฏว่าเราตามติดกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีนี้นะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะฮะกรณีการจับกลุ่มผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาที่ถูกสารออกหมายจับมีสามคนนะครับ
นายวัดเนี่ยคนแรกคือนายธวัชชัยทำหน้าที่ในการจัดเตรียมวัตถุอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
คนที่สองเมื่อวานจับกลุ่มได้ก็คือกุมารดำครับ
กุมารดำหรือว่านายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือออดนะฮะ
น้องชายของนายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
เมื่อวานถูกจับกลุ่มได้นะครับในลักษณะที่เขาก็เข้ามาที่โรงพักเอง
แต่ถือว่าเป็นการจับกลุ่มเพราะมีการออกหมายจับอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่แล้วก็หน้าที่ของกุมารดำคือมีหน้าที่ในการขับรถนั่นเอง
ใช่นะครับพอลงจากรถนะฮะเขาก็ตอบนักข่าวสั้น
เพราะนักข่าวก็รุมเขาเหมือนกันนะครับโดยเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็รีบเข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับ
นายออดถูกคุมตัวเข้าไปในห้องสอบสวนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็แสดงหมายจับต่อหน้านายออดจากนั้นก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เก็บหลักฐานลายนิ้วมือแล้วก็ตรวจสอบหาคราบเขม่าวดินปืน
สอบปากคำนานเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ
หลังจากสอบปากคำแล้วก็มีการที่จะนำตัวของนายออด
ออกมาจากห้องสอบสวนจะไปห้องคุมขัง
ช่วงนี้แหละฮะนักข่าวก็เจาะไมค์สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เกี่ยวการเมืองอยู่แล้ว แสดงว่าไม่เกี่ยวข้องกับพี่ชายด้วยใช่ไหม อย่างพี่ประสบโชค มันเกี่ยวข้องกับพี่เขาไหมครับ เรามีปัญหาเรื่องแพรปลาไหมครับพี่ พี่ประสบโชคให้คำแนะนำเรื่องอะไรไหมครับ ก็คือยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับพี่ประสบโชคเลยเนาะ ไม่ครับ ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ นี่ค่ะเขาก็ยังยืนยันนะคะว่าเขามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ทนายบอกว่านายอ่อนจะให้การแล้วก็ขอประกันตัวในชั้นศาล
ลูกของนายอ่อนเนี่ยเตรียมหลักทรัพย์มาเพื่อที่จะยื่นประกันตัวแล้วนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ทนายก็มีการยื่นขอประกันตัวแล้วก็บอกว่าตัวในออดเนี่ยมามอบตัวเอง
แต่ตำรวจค่ะคัดค้านการประกันตัวเพราะผู้กำกับสภดงละครยืนยันเลยนะว่า
นี่ไม่ใช่การมอบตัวแต่ในออดเนี่ยมีหมายจับก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งอันนี้คือมันมีผลกับทางรูปคดีเหมือนกันนะคะ
ก็เลยไม่ถือว่าเป็นการเดินทางมามอบตัวนะฮะอันนี้กรณีนายออดนะครับ
ส่วนกรณีนายธวัชชัยศรีชาญหรือว่าวัดนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มแล้วก็สอบปากคำคนแรก
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปฝากขังเรือนจำจังหวัดนครนายกเป็นคืนแรกแล้วเมื่อคืนนะฮะ
โดยที่มีภรรยาและก็ครอบครัวเตรียมข้าวเตรียมน้ำ
พร้อมกับยารักษาโรคมาให้
ทางด้านของพี่สะพ้ายของนายธวัชชัย
เปิดเผยข้อมูลสั้นว่าตอนนี้นายธวัชชัย

แล้วก็ครอบครัวมีหลักทรัพย์พร้อมประกันตัวในชั้นสอบสวน
แต่ถ้าถูกค้านประกันก็จะขอยื่นประกันในชั้นศาลนะครับ
ขณะที่ผู้ต้องหาอีกรายหนึ่ง
ผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งนะฮะก็คือนายรัฐพลตันสุวรรณรัฐ
หรือว่าบิ๊กฉายากุมารขาว
ทางการข่าวบอกว่าเป็นมือปืนนั้น

ขณะนี้ตำรวจยังจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
อันนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสาม

ทีนี้มาดูเรื่องของวัตถุพยานต่างบ้าง
จะเป็นรถคันที่ใช้ในการก่อเหตุหรือปืนอาก้าที่ใช้ในการก่อเหตุมีความคืบหน้าเรื่องของรถแหละนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปพบรถเก๋งมิตซูบิชิสีบรอนเงินแอททราดหมายเลขทะเบียน

สบศมมหนึ่งแปดเก้าแปด กรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ

ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังตำรวจลงพื้นที่แกะรอยเส้นทางรถจากกล้องวงจรปิด
จนทราบว่าหลังก่อเหตุนั้นนะครับ
นายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือว่าบิ๊กหรือว่ากุมารขาวเนี่ย

พบช่างกำลังเคาะตัวถังรถ
จึงตรวจยึดไว้เป็นของกลางนะครับ
ตรวจสอบประตูด้านซ้ายมีร่องรอยเฉียวชน

มีการสลับเป็นคนละยี่ห้อกับล้อหน้านะครับ
ซึ่งก็ตรงกับรถเก๋งที่ตำรวจยึดได้ก่อนหน้านี้

ที่ใช้ในการก่อเหตุต่อไปนะครับ
ถ้าเอาร่องรอยความเสียหายของรถสีบรอนเงินคันนี้
ไปเทียบกับคลิปตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
จะเห็นเลยรถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์เนี่ย
พอถูกยิงแล้วก็ถลายไปชนกับน่าจะรถคันนี้แหละ

และร่องรอยความเสียหายมันตรงกัน
ทีนี้ภายในรถก็มีเหมือนเขม่าวดินปืน

ค่ะ ทีนี้อีกคนนึงที่มีการกล่าวหาว่า เอ๊ะ
จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่า
สั่งฆ่านายกอบตหรือเปล่า
นั่นก็คืออดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ค่ะ

เดินทางมาที่พักพลังท้องถิ่นไทย
แล้วก็บอกนะว่าจะแถลงข่าว
สุดท้ายก็มีการแถลงข่าวจริงค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังแหละว่าไม่ได้หนีไปไหน

แล้วที่สำคัญพูดถึงกุมารดำที่เป็นน้องชายด้วย
โดยนายประสบโชคเชื่อว่าน้องชาย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เดี๋ยวลองฟังตอนที่ชี้แจงหน่อยค่ะ
ถ้าเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยผมผมคงตอบไม่ได้หรอก

น้องผมคงบริสุทธิ์ถึงได้เข้ามอบตัว
ถ้าถ้าเกิดไม่บริสุทธิ์คดีอย่างนี้ทำไม
ถ้าเกิดไม่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยไม่กล้าเข้ามอบตัวกันหรอก
แต่หลักฐานที่มันเชื่อมโยงแต่ละอย่าง
การเชื่อมโยงการทำกราฟิกการอะไรเชื่อมโยง

คิดกันเอาเองหรือเปล่าคาดว่าน่าจะเป็นหรือเปล่า

ถ้าเกิดพวกเรามาอยู่กันเนี่ยโยงกันหมดเลยจะทำไงกัน เนี่ย

เครียดเพราะเขาไม่ได้ทำเขาพูดแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่พักพลังท้องถิ่นไทย
ของคุณชัดเตาปูนที่เป็นหัวหน้าพักเนี่ยนะคะ
ถามว่าเอาแล้วทำไมนายประสบโชคถึงต้องมาแถลงที่นี่
เพราะว่านายประสบโชคเป็นรองหัวหน้าพักพลังท้องถิ่นไทย
ไม่ได้มาพึ่งบารมีของคุณชัดเตาปูนเขานะ
ใช่ค่ะทีนี้ความเคลื่อนไหววันนี้เนี่ย
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ ครับ
ก่อนที่จะประชุมเนี่ยรองพบตรก็เปิดเผยกับสื่อ

คดีคืบหน้าไปเยอะแล้วก็คืบทุกวันด้วย
การประชุมวันนี้ทางผู้ช่วยผอบตร.

ก็คือพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงเนี่ยนะคะ
รวมถึงคณะชุดคลี่คลายคดีมาร่วมประชุมด้วย
สอบปากคำกุมารดำเพื่อที่จะเอามาเป็นหลักฐาน
ขยายผลแล้วก็ตามตัวผู้บงการ

เพราะว่าตอนนี้หมายจับออกมาสามนะคะ

นอกเหนือจากสามคนนี้ยังมีอีกหลายคนที่ร่วมขบวนการนะคะ

ภายในสัปดาห์ภายในเจ็ดวัน